สำหรับความคืบหน้าเหตุระเบิดในจังหวัดปัตตานีเมื่อคืนวานนี้นะครับ
ล่าสุดผู้บาดเจ็บสามคนอาการยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
แพทย์ต้องเฝ้าดูแลอาการใกล้ชิด
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบภาพวงจรปิด
พบว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ที่ก่อเหตุระเบิดมัศยิตกลางปัตตานี
โดยภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ในช่วงเวลา ห้า นาฬิกานะครับ
จับภาพของผู้ต้องสงสัยสองคนที่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนร้าย
ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาทางด้านหลังของตลาดโต้รุ่ง
แล้วก็นำรถไปจอดเอาไว้ใกล้กับรถเข็น
ที่คนนั่งซ้อนท้ายจะลงจากรถแล้วก็นำระเบิดไปซุกซ่อนไว้ใต้รถเข็น
จากนั้นจึงรีบขับรถหลบหนีไป
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าน่าจะเป็นฝีมือของนายอัสมินกาเต็มมาดี
อายุ สามสิบ ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลอบวางระเบิด
มัศยิตกลางปัตตานีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันพลโทปิยวัฒนาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
พร้อมด้วยผู้ราชการจังหวัดปัตตานีนะครับ
ก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลปัตตานี
เพื่อเข้าเยี่ยมพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ สิบเอ็ด คน
ซึ่ง เก้า คนอาการปลอดภัยแล้ว
ก็คือเด็กชายพรมพิริยะพรมนุกูลอายุ เจ็ด ปี
ซึ่งแพทย์ต้องตัดลำไส้ทิ้งไปเกือบ หกสิบ เซนติเมตร
และนางมโนชาไม่ทราบนามสกุล
ซึ่งดวงตาข้างซ้ายบอดและขาขวาถูกแรงระเบิด

แต่ว่าทั้งสองคนยังรู้สึกตัวดีและมีกำลังใจเข้มแข็งนะครับ
ขณะที่นางสาวนาริสรานาริสรานะครับมากชูชิตอายุ สิบหก ปี
นักเรียนชั้นม หก โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดปัตตานี

เมื่อคืนวานนี้แพทย์ได้ตัดขาซ้ายออก
ก่อนส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้ว
จากนี้แม่ทัพภาคที่สี่ก็ยังเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุ
พร้อมกับให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่

วางกำลังดูแลความปลอดภัยให้รัดกลุ่มยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะชุมชนและร้านค้าชาวไทยพุทธ
พร้อมทั้งขอให้ประชาชนร่วมมือกันดูแลพื้นที่
หากพบเห็นบุคคลหรือว่าสิ่งผิดปกติให้รีบแจ้ง
ส่วนที่จังหวัดยาลานะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
พร้อมทั้งตั้งด่านตรวจทุกเส้นทางในเขตเมือง
โดยเน้นดูแลพื้นที่เขตเศรษฐกิจย่านชุมชนไทยพุทธ

ส่วนในอำเภอรอบนอกก็จะเน้นพื้นที่เขตชุมชนเมือง
นอกจากนี้ยังจัดกำลังสายตรวจรถยนต์
ประสานการทำงานกับฝ่ายปกครอง

พร้อมทั้งตรวจสอบการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม